ถ้ามีท่าไหนไม่รู้พลัดตกลงไป

ตอนนี้มีพนักงานเรือไอคอนสยามนะคะช่วยคนจมน้ำนะคะ
ตอนนี้กำลังเรือกำลังเรือกำลังถอยไปรับคนจมน้ำนะคะ
ตอนนี้ นี่ครับคุณผู้ชมครับมีคลิปแล้วมีคำบรรยายเสร็จสับเลย
เป็นคลิปนะฮะที่ถ่ายจากเรือข้ามฝากของไอคอนสยาม
เป็นนาทีที่เด็กเรือของไอคอนสยามครับกระโดดลงไปช่วยผู้ชายคนหนึ่ง
กำลังลอยคอตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นะครับอยู่ริมตลิ่งที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
บริเวณโป๊ะของท่าเรือวัดยานาวา เด็กเรือที่กระโดดลงไปช่วย
ให้ผู้ชายคนนี้นะฮะรอดปลอดภัยคือเด็กเรือเนี่ยเขาใส่เสื้อพยุงตัวอยู่นะฮะ
ใส่เสื้อพยุงตัวอยู่แล้วก็ลากเขาเนี่ยขึ้นฝั่งที่โป๊ะท่าน้ำของวัดได้
นี่ครับนะฮะท่ามกลางนักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือ
แล้วก็พระที่อยู่ในวัดเนี่ยคอยลุ้นคอยให้กำลังใจ
จนสามารถพาชายคนดังกล่าวขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อคุณเบลคุณเบลเอาคลิปนี้มาโพสต์นะครับ
แล้วก็บอกว่าน้องคนนี้เป็นคนช่วยเหลือคนตกน้ำ
กับโป๊ะไอคอนสยามนี่ฮะตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
นับถือการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวและรวดเร็วของเขาจริง

เข้ามาตอบบอกว่าตอนที่เอาผู้ชายคนนี้ขึ้นจากน้ำค่ะ
น้องถามเขานะว่าพี่พี่ตกน้ำได้ยังไงผู้ชายคนนั้นบอกว่า
มาปล่อยปลาหน้าโป๊ะ แต่สงสัยลื่นอะลื่นแล้วเลยตกน้ำ
ของน้องเขานะครับที่แม่กล้าหารจริงแต่ว่าน้องเขา
มีความรอบครอบมีการใส่เสื้อพยุงตัว
คนอื่นถ้าเห็นเหตุการณ์แบบนี้
ถ้าไม่ได้แบบว่าใส่เสื้อพยุงตัวอะไรก็ต้องหาคนอื่นช่วยนะครับ
อย่ากระโดดลงไปเองแบบนี้อันตรายนะครับ